ไปดูการเวียนเทียนทั่วไทยเมื่อคืนนี้กันหน่อยนะครับ
แล้วก็รวมถึงในวันนี้ที่จะมีการแห่เทียนพรรษา

เมื่อวานนี้ที่ จังหวัดนครพนม

วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอธาตุพนม
พระเทพวรมุณีเจ้าคณะจังหวัดนครพนม
ได้นำข้าราชการพุทธศาสนิกชนประชาชนและนักท่องเที่ยว
ทั้งชาวไทยชาวลาวตลอดจนเยาวชนนักเรียนนักศึกษา
ร่วมในพิธีเวียนเทียนท่ามกลางสายฝน
ถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันอาสานหบูชา

ประชาชนบอกว่าสายฝนก็เปรียบเหมือนน้ำมนต์จากเทวดา
โปรยปลายลงมาในวันพระใหญ่นะครับ
และได้มีการจัดพิธีทำบุญถวายพระราชกุศล

สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกร

เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี
และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ที่มีต่อประสบคณิกรชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้นะครับ
ไปดูบรรยากาศที่ยะลากันต่อนะคะ
ที่วัดพุทธาธิวาสพระอารามหลวงอำเภอเบตง
นายดำรงดีสกูลนายอำเภอเบตง
หัวหน้าส่วนราชการพ่อค้าประชาชน
พุทธศาสนิกชนในพื้นที่รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย
จำนวนมากนำดอกไม้ทูบเทียน

ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัย
และการอำนวยความสะดวกจากตำรวจทหารและฝ่ายปกครองด้วยค่ะ
พาไปดูบรรยากาศที่นราธิวาส
ที่วัดอุไรรัตนารามอำเภอบาเจาะค่ะ
ก็มีการประกอบพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันอาสาฬหบูชา
ที่นี่เนี่ยเขาก็จะประกอบพิธีช่วงเวลากลางวันเป็นประจำทุกปี เพราะว่าก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ ซึ่งก็มีตำรวจทหารฝ่ายปกครอง ร่วมกับชาวไทยพุทธที่อาศัยอยู่ในพื้นที่สอง
ของอำเภอบาเจาะก็คือชุมชนตลาดบาเจาะกับชุมชนน้ำตกปาโจ ก็เนี่ยค่ะพากันมาทั้งครอบครัวอุ้มลูกจูงหลานมาประกอบพิธีเวียนเทียน
ถือว่าเป็นการสืบสารประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามนี้ไว้
รวมถึงเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตด้วยนะคะ
ขึ้นเหนือกันบ้างไปที่จังหวัดสุโขทัย

เป็นประธานในการเปิดงานวันอาสานหบูชาและวันเข้าพรรษา
โดยได้เปิดกรวยหน้าพระชายลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิลาลงกรบดินทระเทพยวรางกูล
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินินาศในรัชกาลที่เก้า
ซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวและพี่น้องประชาชนคนสุโขทัยนะครับ
แต่งกายด้วยชุดสีขาวร่วมฟังพระเจริญพระพุทธมนตร์
พร้อมร่วมกันเวียนเทียนรอบวัดมหาธาตุที่งดงามแบบนี้นะครับ

ขึ้นเหนือกันค่ะไปที่วัดศรีสุพรรณถนนบัวลาย

นี่คืออุโบสถเงินหลังแรกของโลกนะคะ
เป็นอีกวัดหนึ่งที่ชื่อดังแล้วก็มีประชาชนไปกันมากเลย
ก็มีพุทธศาสนิกชนไปเวียนเทียนรอบอุโบสถเงินนี่แหละค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศ
รวมถึงคู่ของคุณเคลลี่ธนพัฒน์พระเอกหนุ่มกับแฟนสาว
ก็ไปร่วมเวียนเทียนและถวายดอกไม้ด้วยนะคะ
ซึ่งพระเอกเคลลี่เนี่ยค่ะเพิ่งบวชที่วัดศรีสุพรรณแห่งนี้
ลาศิขาออกมาได้วันเดียวก็มาร่วมกิจกรรมนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ไปดูบรรยากาศการเวียนเทียนทางน้ำกันบ้างค่ะบรรยากาศ
แบบนี้เลยนะคะก็มีนายนรงศักดิ์โอสธนากร
จะบอกว่าเราไปพยาวเราก็ต้องเจอผู้ว่าพยาวคนนี้
ใช่ค่ะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ
ก็ได้นำพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าได้ร่วมกันพายเรือเวียนเทียนทางน้ำ
รอบวัดติโลกอารามอยู่กลางกว้านพยาวแบบนี้นะคะ
เป็นการสืบสารวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม
และปีนี้เนี่ยทางจังหวัดพยาวก็ได้ใช้ขบวนเรือพายพื้นบ้านกว่า ห้าสิบ ลำเลยนะคะ
ได้ร่วมกิจกรรมนี้ก็มีพุทธศาสนิกชนรวมถึงนักท่องเที่ยวจำนวนมาก

ส่วนบรรยากาศการเวียนเทียนหลายวัดในจังหวัดพยาว
โดยเฉพาะที่วัดศรีโคมคำพระอารามหลวง

ก็มีพุทธศาสนิกชนรวมถึงนักท่องเที่ยว
ทั้งในแล้วก็มาจากต่างจังหวัดก็มาเข้าร่วมงาน
เวียนเทียนเนื่องในวันอาสานหบูชา